คุณผู้ชมคะเรื่องนี้ยังต้องตามความคืบหน้านะคะ
เพราะว่าต้องหาตัวคนก่อเหตุมาดำเนินคดีค่ะ

ที่มีผู้หญิงคนนึงนะคะหายตัวไปจากบ้าน

ถูกเผาพร้อมกับรถจักรยานยนต์
เมื่อวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ
แล้วก็เหมือนกับจุดที่พบศพเนี่ยอยู่ห่างออกไปจากถนนเข้าไปในป่าประมาณสักกิโลหนึ่งได้ครับ
ตอนนี้ค่ะตำรวจบอกว่าอาจจะเป็นคนใกล้ชิดที่มีส่วนในการก่อเหตุนะคะ
คุณแม่ของผู้เสียชีวิตค่ะพอเดินทางไปเนี่ยนะคะพอไปดูจุดที่พบศพลูกสาว
ร้องไห้แทบขาดใจเลยค่ะคุณผู้ชม
เหลืออะไรเป็นแกนสารเลยสักอย่างเดียว
เสื้อเขาอะไร เนี่ยลูกใส่เสื้อแขนยาวไม่ได้ใส่แขนสั้นเนี่ยดูดิ

ลูกไปทำอะไรให้ถึงได้ทำกับมันขนาดนี้
เนี่ยเพิ่งจะเห็นนี่แหละ
โอ้โหแล้วดูที่เนี่ยไกลกันแล้วเนี่ยใครจะมาช่วยใครจะเห็น

ได้เรียกนายสันติชาติทองอายุสี่สิบหกปี

ผู้เสียชีวิตชื่อว่านางสาวกัญญาพักชาติทองหรือพึ่งอายุ สี่สิบหก นะคะ ภาพขวามือคือภาพของผู้เสียชีวิตนะคะ เธอเป็นพนักงานร้านคาราโอเกะ หายตัวไป สี่ พฤศจิกายน ถูกพบเป็นศพ ถูกเผาพร้อมรถจักรยานยนต์เมื่อ แปด พฤศจิกายนในป่าละเมาะพื้นที่หมู่ สี่ อำเภอแก่ง
จานห่างจากถนนไปสักประมาณกิโลหนึ่งนะคะ
ก็เรียกตัวสามีมาให้ข้อมูลกับตำรวจเพิ่มนะคะ

ทางครอบครัวก็ได้พูดคุยกันกับทีมข่าวของเรานะคะ
คุณปียชาติคงถิ่นนักข่าวของเราลงพื้นที่ไป
ไปคุยกับนายสันติสามีของผู้เสียชีวิตนะคะ
สันติก็บอกว่ารู้สึกเครียดนะคะ
เพราะว่าตอนนี้กลายเป็นว่าสังคมมองว่าเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีนี้
เพราะมีคนอ้างว่าก็เจอนายสันตินี่แหละ
เดินทางเข้าออกบ้านในช่วงวันเกิดเหตุ

วันเกิดเหตุเนี่ยนายสันติอยู่บ้านกับลูก

นางสวรรคแก้วชวีอายุหกสิบเจ็ดปี
แม่ของผู้ตายบอกว่าก่อนหน้าวันที่ลูกสาวจะหายไปเนี่ย
ฝัน ฝันเห็นลูกสาวใส่เสื้อสีขาวแล้วมาหาแม่
น่าเศร้าเลยค่ะแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกัน
สี่พฤศจิกายนแม่โทรหาแต่โทรไม่ติด
ก็เลยโทรหาลูกเขยก็คือนายสันติ

นายสันติบอกไปว่าลูกสาวแม่หายตัวไป อืม
มันสะท้อนใจมากที่สุดเลยลูกลำบากลูกตายลูกไม่น่าจะตายแบบนี้
ใครมันถึงใจร้ายขนาดนี้มันก็ทำกินจริงแล้วลูกคนนี้ลำบากที่สุดเลยอะ

อยากให้เขาจับได้เร็วไงหมอป้าก็ว่าจะมาทำพิธีให้
ไปถึงบ้านแม่ก็จุดทูปบอกแล้วให้มันร้อนอยู่ไม่ได้เหมือนที่มันทำลูกอะ
ทีมข่าวของเราไปคุยกับเพื่อนสนิทคนนึงนะคะ
ที่เคยทำงานที่ร้านคาราโอเกะร้านเดียวกันกับผู้ตายค่ะ
เขาเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุวันที่สองพฤศจิกายน
ผู้ตายกับสามีไปหาก็ไปคุยกันปรับทุกข์กันนะคะ
ผู้ตายบ่นว่าเหนื่อยขายข้าวเหนียวปิ้งไม่ค่อยได้เลย
เงินไม่พอใช้ไหนจะค่าเช่าบ้านค่านมลูกค่าใช้จ่ายอื่น
เพื่อนคนนี้ก็ถามนะคะว่าอ้าวแล้วสามีล่ะไม่ช่วยอะไรบ้างเหรอ
ผู้ตายก็ตอบไปว่าก็ช่วยแหละช่วยเล็กน้อย
ก็เลยถามต่อไปว่ามีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
ผู้ตายบอกเพื่อนคนนี้ว่าก็มีทะเลาะกันบ้าง
ประมาณนี้นะคะที่คุยกัน
สามพฤศจิกายนก่อนที่ผู้ตายจะหายตัวไป
เพื่อนคนนี้บอกว่าก็โทรศัพท์ไปหานะคะ
แต่สามีผู้ตายเป็นคนรับสายแทนแล้วก็ไม่ยอมให้คุยด้วย
สี่พฤศจิกายนถึงมารู้ว่าผู้ตายหายตัวไปค่ะ
วันที่สามโทรไปหาเขา แฟนเขารับ
ขอใส่น้ำผึ้งหน่อย น้ำผึ้งยุ่ง มีอะไรเปล่า
ว่าจะถามเขาว่าไอ้โอนเงินไปสลิปน่ะ

ก็กลับไปดูสิสลิปก็มีทำไมต้องมาถามน้ำพึ่ง
ก็เลยสงสัยทำไมเขาพูดแบบนี้วะ
เพราะปกติถ้าโทรไปเนี่ยเขาจะบอกว่าป้ารอแป๊บนึงนะ

คือคำพูดแบบนี้แต่ก่อนได้แต่นั่งคิดว่า
เขาเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าวะทำไมเขาไม่ให้คุยกับเพื่อน
ก็เลยคงไม่มีอะไรมั้ง
พอวันที่สี่มา ประมาณไม่เกินเก้าโมง
เขาก็มาถามว่าน้ำพึ่งมานี่ไหม
เราว่าอ้าวน้ำพึ่งไม่ได้มา แล้วน้ำพึ่งได้ไปทำงานไหมไป
อ้าว ทะเลาะกันหรือเปล่าล่ะ ไม่ได้ทะเลาะ เอาถ้าไม่ทะเลาะกันแล้ว
ทำไมน้ำพึ่งไม่กลับบ้าน เขาบอกจะรู้กับมันไหมเนี่ยอ้าว
พี่เป็นผัวพี่ยังไม่รู้แล้วหนูเป็นใครหนูจะรู้ได้ไง
ทีมข่าวของเราก็พยายามหาข้อมูลเพิ่มนะคะเพราะว่ามีพยานบอกว่าเห็นผู้ต้องสงสัย
ไปซื้อน้ำมันเพื่อมาก่อเหตุจากปั๊มน้ำมันนะคะแถวแถวนั้นก็จะมีปั๊มน้ำมันอยู่สี่แห่งค่ะ
ตามแผนที่ตรงนี้นะคะพนักงานปั๊มบอกว่าคือชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ย
เขาก็มีอาชีพทำสวนก็จะนำแกลลอนไปซื้อน้ำมันกันเป็นประจำ
ทีมข่าวก็พยายามไปคุยกับพนักงานปั๊มน้ำมันแต่ละปั๊มค่ะ
เขาก็บอกว่าเขาจำไม่ได้แล้วก็ไม่ได้สังเกตบางปั๊มก็ปิดก่อนสี่ทุ่มอะไรซะด้วยซ้ำ
แต่มีเด็กปั๊มคนหนึ่งคุณผู้ชมให้ข้อมูลว่าหลังเกิดเหตุหนึ่งวัน
สามีของผู้ตายไปถามที่ปั๊มค่ะ ว่าที่ปั๊มเนี้ย ครับ
มีกล้องวงจรปิดหรือเปล่า ขอดูหน่อยได้ไหม อ่า
ดูว่าภรรยาหายไปช่วงตีหนึ่งตีสองของวันที่สี่พฤศจิกายนเนี่ย
แถวนี้หรือเปล่าลักษณะประมาณแบบนี้ครับแต่เด็กปั๊มเขาสงสัยว่าเอ๊ะ
แล้วทำไมสามีถึงรู้เวลาที่ชัดเจนมากว่าภรรยาหายไปช่วงเวลาไหนอะไรยังไง
ดูผิดปกติอะไรแบบนี้ค่ะ

ซ่อมเขาว่าโทรมาหาผู้จัดการแล้วเขาจะซ่อมให้

ที่ว่าเวลาพี่ตีหนึ่งตีสองอะ เขามาขอดูนะช่วงตีหนึ่งตีสองเขาถามว่าเห็น ที่แฟนเขาได้หายไปเนี่ย
กล้องกล้องตัวหน้าเนี่ย ตรงไปถึงทางไหมรถวิ่งผ่านไหม ผมก็ว่าเห็นครับวิ่ง
แต่ว่ามันก็ต้องใช้ใช้ซูมอนะ ว่าเราวิ่งผ่านอะ พอเขามาดูเสร็จเขาก็กลับ ใช่ครับ มากก็จะซื้อไปใส่รถอะไรเนี่ย
คือคนระแวกนี้เขาจะมาซื้อน้ำมันใส่ใส่ถังแกลลอน
ไปใส่รถไปใส่รถไถไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีอยู่
แต่ส่วนมากเขาก็เป็นเจ้าเดิมนะที่ว่าเคยเห็นอยู่
เป็นขาประจำ จ้ะเป็นขาประจำ นี่ค่ะก็เป็นเพียงการตั้งข้อสังเกตของพนักงานปั๊มน้ำมันนะคะ
ทีมข่าวก็เลยจำลองเหตุการณ์ดูค่ะถ้าหากว่าผู้ก่อเหตุ
ขี่รถจักรยานยนต์นำร่างของนางสาวกัญญาพักไปทิ้ง
แล้วเผากลางป่าละเมาะ ลองจำลองเหตุการณ์ดูแบบนี้นะคะ
คือทางเข้าก็จะเป็นเนินนะคะ ก็มีหินขลุขระเยอะเลย ครับ
เข้าไปยากค่ะยากนะคะชาวบ้านที่ใช้เส้นทางตรงนี้เป็นประจำ
ก็บอกว่าถ้าผู้ก่อเหตุมาคนเดียวอะนะ ยาก ยากมาก
ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าผู้ก่อเหตุมีอย่างน้อยสองคนหรือเปล่า
คือถ้าหากเอาศพไปทิ้งเนี่ย มันไม่ไม่น่าจะเป็นรถจักรยานยนต์
แล้วไปคนเดียวเอาศพไปคนเดียวลักษณะแบบเนี้ยครับ
น่าจะเอารถยนต์ไปหรือซาเล้งไปแล้วน่าจะมีคนช่วยอะค่ะ
คนเดียวไม่น่าจะไหวอันนี้ชาวบ้านตั้งข้อสังเกตนะครับ
มันก็ลำบากเพราะว่า ถ้าว่าสองคนเนี่ยมันจะต้อง
มันมาไม่ได้ก็ต้องมี ถ้าเป็นรถยนต์ตกเป็นรถยนต์ ถ้า
ถ้าถ้าว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องมีคนช่วยเอามา
ทนายสันติสามีผู้ตายเขาก็ยืนยันใช่ไหมฮะ
ว่าเขานี่แหละเป็นคนตามหาภรรยาที่หาย
ตัวไปแล้วก็ไปแจ้งความเอาไว้ ใช่
หลังจากวันที่หาอยู่วันหนึ่งแล้วไม่เจอนะครับ
เราก็มีเพื่อนของผู้ตายที่เราไปคุยที่ร้านเลยนะ
ร้านที่ทำงานเนี่ยก็บอกว่าผู้ตายเคยบ่นว่าอยากจะไปอยู่ที่อื่น
แต่มันก็ยังไม่ใช่มูลเหตุที่จะชี้ชัดได้นะฮะ
ต้องให้ตำรวจไล่สืบสวนขยายผลกันต่อ
ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวสีนะฮะซึ่งก็อยู่ที่เพชรบุรีเนี่ยแหละครับ
เดินทางมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ นี่ฮะหมอปลาครับ
มาถึงเมื่อค่ำนะครับหมอปลามือปราบสัมภเวษี
บอกว่ามาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณให้กับผู้ตาย
ตามที่แม่ของผู้ตายเนี่ยได้ติดต่อมายังหมอปลานะครับ
แล้วหมอปลาวันนี้เอาต้นบอนมาด้วยนะครับเอามาทำพิธี
บอกว่าเพื่อที่คนร้ายเนี่ยจะได้คันปากแล้วยอมรับสารภาพ
ค่ะ นี่นะฮะจุดเกิดเหตุเลยนะครับ
ที่ถูกฆ่าแล้วก็เผาอำพลางคดีตรงนี้นะครับ
หมอปลาได้ทำพิธีขอขมาแม่ธรณีด้วยนะครับ
บอกว่าเนื่องจากศพถูกเผาบนดิน โดยไม่มีอะไรรองเอาไว้ทำให้วิญญาณเนี่ยจะถูกจองจำ
ก็เลยต้องทำพิธีเพื่อให้วิญญาณเนี่ยไปสู่พบภูมิที่ดี
นี่ฮะลักษณะการทำพิธีเมื่อช่วงค่ำนะครับ
หมอปลามือปราบสัมภเวสีบอกว่าระหว่างที่กำลังทำพิธีอยู่นะครับ
มีกลิ่นเหม็นของศพเนี่ยลอยมาเข้าจมูกนะฮะ
ก็เลยเชื่อว่าผู้ตายต้องการมาสื่อสารอะไรบางอย่าง
ส่วนจุดที่เจอศพตรงเนี้ยที่มีร่องรอยการฆ่าแล้วเผามาเจอศพเนี่ย
หมอปลาบอกว่านี่ไม่ใช่จุดที่เสียชีวิตนะฮะ
แต่ว่าเขาเสียชีวิตจากที่อื่นแล้วถูกนำมาทิ้งไว้ที่นี่

พวกนี้แต่นี่แบบจะอาเจียนออกมาเลย
บอกเหมือนกับวิญญาณของผู้ตายเนี่ยมาสื่อสารให้รู้อะไรบางสิ่งบางอย่างนะครับ
หมอปลาบอกว่าภายในสองถึงสามวันนี้นี่แหละ
เดี๋ยวตำรวจจะจับคนร้ายได้อย่างแน่นอน แล้วคนร้ายที่ก่อเหตุเนี่ยมีมากกว่าหนึ่งคนด้วย
ผมคิดว่าแม่ น้องคงไม่โดน เอามาฆ่าคนเดียวหรอกคือเขาเรียกว่าคนฆ่าเนี่ยคงไม่ใช่แค่คนเดียวหรอก

ถ้าใช่มันยกรถเครื่องทับน้องไม่ได้
ไม่ใช่แน่มันไม่ใช่อยู่แล้วก็ตอนที่มาเอารถเครื่องมาแล้วแล้วมันกลับยังไงล่ะถ้ามันมาคนเดียวอะ
จริงไหมผมว่าคนใกล้ตัวเขาอะครับ คนกิน ข้าวหม้อเดียวกันแต่น้องไปกินข้าวหม้อป้าไหนบ้างอะ คนกินข้าวหม้อ เดียวกันนะ
นู้นก็ไปกินนะร้านอาหารน้องก็ไปกินนะอย่ามาฟ้องผมส่งนะ
นี่เป็นตามความเชื่อในสิ่งที่หมอปลาบอกนะแต่ว่าทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ต้องฟังทางตำรวจแหละครับทุกผู้ชมครับ
ตำรวจที่ทำคดีบอกว่าตอนนี้นะครับอยู่ในระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานทั้งทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วก็จากการสืบสวนขยายผลในพื้นที่จากการสอบสวนด้วย
เบื้องต้นขณะนี้พอจะรู้ตัวคนก่อเหตุแล้วนะครับตำรวจบอกว่าบอกได้แค่ว่าน่าจะเป็นคนใกล้ชิดกับผู้ตาย
ยังเปิดเผยอะไรมากกว่านี้ไม่ได้ ส่วนศพของผู้ตายนะครับตำรวจขออายัดเอาไว้ก่อน
เอาไว้ชนะสูตรเพิ่มเติมก่อนนะครับยังไม่สามารถมอบให้กับญาตินำไปประกอบพิธีทางศาสนาได้
โอ้โหเรื่องนี้คดีนี้ต้องดูกันต่อนะฮะ อ่า ใช่ค่ะ